เอามาดูอีกหนึ่งคนได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน
แม่ลูกสองสามชีวิตนี้ก่อนหน้านี้นะคะ
มีอาชีพเก็บขยะขายอยู่ที่พัทยา

พอนักท่องเที่ยวน้อยขยะก็น้อย
เงินก็เลยน้อยลงค่ะตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
พาลูกสองคนขึ้น
รถคันนี้จะกลับบ้านคุณกลับบ้านที่ไหนที่เชียงรายค่ะ
ระยะทางเกือบพันกิโลเมตรแต่พอถึงตากรถเสีย
กู้ภัยมาเจอก็เลยให้ความช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
กู้ภัยสามจังหวัดค่ะพยาวลำปางเชียงราย
ไปช่วยเหลือนางจารุวัลคลองทรัพย์อายุสามสิบปีพร้อมลูกสาวอีกสองคนนะคะ
ลูกสาวโตแล้วด้วยนะสิบสองกับสิบสามปีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยเดินทางจากพัทยา
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะจะเดินทางกลับบ้านที่แม่สายเชียงรายค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปพบสามแม่ลูกที่ถนนสายลำปางงาวจังหวัดลำปาง
ลองเปิดแผนที่วัดระยะทางดูสามแม่ลูกนี้มาไกลแค่ไหนแล้ว
กิโลเมตรค่ะและเหลือระยะทางอีกกว่าสองร้อยกิโลเมตรจะถึงแม่สาย
ช่วงที่กู้ภัยไปพบสามคนนี้สีหน้าอิดโรย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจวัดไข้ก่อนนะเบื้องต้นไม่พบไข้
ก็พาไปรับประทานอาหารมอบข้าวของให้เพิ่มเติม
ว่าจะเป็นข้าวสารน้ำดื่มเงินสดก่อนที่จะพาสามแม่ลูก
รถมันไปต่อไม่ได้แล้วเอาขึ้นรถเลยขึ้นรถตู้
ไปส่งที่แม่สายเชียงรายให้ถึงบ้านเกิด
สอบถามคุณแม่ค่ะคุณแม่ของครอบครัวนี้
บอกว่าก่อนหน้านี้มีอาชีพเก็บขยะขายที่พัทยา
หาเลี้ยงลูกสองคนเพราะเลิกกับสามีไป
พอโควิดมันระบาดไม่มีนักท่องเที่ยวไปพัทยาค่ะ
ก็เลยขยะมันน้อยลงไม่รู้จะเก็บอะไรแล้ว
ไม่มีรายได้จากการเก็บขยะตัดสินใจเลยค่ะ
พาลูกสาวสองคนขี่ซาเล้งกลับบ้านเกิดที่เชียงราย
จะไปไหนไปตามหาพี่ชาย
ตลอดการเดินทางเธอบอกว่าค่ำไหนนอนนั่น

พอมาถึงตากรถเสียค่ะบอกว่าช่วงเวลานั้นมีผู้ใจบุญช่วยเหลือซ่อมรถให้
แล้วก็หาที่พักหาข้าวปลาอาหารให้กระทั่งขี่ต่อมาอีกสักนิดนึงค่ะ
มาเจอกู้ภัยที่ลำปางนี่แหละก็เลยให้การช่วยเหลือ
พาไปส่งที่เชียงรายอย่างปลอดภัยค่ะให้กำลังใจครอบครัวนี้ต่อด้วยนะคะ